คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้
รักยังไงที่เราจะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันยังเป็นช่วงเดือนแรกของปี
ซึ่งความกังวลใจในเรื่องโควิดก็ยังอยู่นะคะแต่ความรื่นรมใจของช่วงเวลานี้คืออากาศเย็นมาก
น่าจะพูดได้ว่าเย็นแบบที่เราไม่เคยสัมผัสมาก่อนด้วยซ้ำไปนะคะ ในหลายๆพื้นที่ที่ไม่เคยคิดว่าจะเห็นหิมะ
ก็เห็นหิมะคงจะได้ตามข่าวกันอยู่เนาะที่ลาวกับเวียดนามนะคะเขามีโอกาสสัมผัสหิมะไปแล้ว
ไม่รู้เหมือนกันเมืองไทยจะมีโอกาสได้สัมผัสหรือเปล่าแต่ในอากาศที่เย็นๆขนาดนี้เนี่ยต้องบอกว่าคือเย็นก็ดีนะคะ
แต่ในบางพื้นที่เย็นถึงขั้นเป็นภัยพิบัติหนาวเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่สามารถช่วยกันได้ก็ช่วยกันนะคะ
บางทีทางกาชาดก็จะส่งข่าวมาเหมือนกันว่าอ๋อรอรับบริจาคเสื้อหนาวนะก็ช่วยกันได้ช่วยกันส่งความอบอุ่นให้แก่กันและกันนะคะ

วันนี้คำถามเป็นคำถามที่น้องผู้ชายคนหนึ่งฝากมา

ผมมีเรื่องเห็นแก่ตัวของผมมาระบายให้พี่อ้อยฟังครับ
ทุกวันนี้ผมยังมีความเสียใจมากที่ทำแบบนี้ลงไป
แต่ไม่รู้จะหลุดจากความรู้สึกนี้ได้ยังไง
เรื่องของผมคือเมื่อก่อนผมอยู่ที่เชียงใหม่
ตอนมปลายผมมีแฟนคนหนึ่งคบกันมาตั้งแต่มสี่

เพราะต่างคนต่างต้องไปเรียนต่อคนละจังหวัด
ผมเรียนมหาวิทยาลัยในกรุงเทพ
ส่วนเขาเรียนต่อที่เชียงราย
แล้วเราก็ไม่ได้ติดต่อกันอีกเลยจนกระทั่งเรียนจบ
วันหนึ่งค่ะเขากลับมาแอดเฟซบุ๊กของผม

รู้เลยว่าเราไม่เคยลืมกัน

ก็เลยตัดสินใจกลับมาคบกันอีกครั้งหนึ่ง

อ่าในช่วงที่เราเป็นแฟนกัน

คบกันไม่น้อยกว่าสามปี
ซึ่งเราก็คบกันมาเกินสามปีจริง

แต่เหมือนโชคชะตาเล่นตลกครับ
ปีนั้นแฟนผมดันมีอาการทรุดลงอย่างกระทันหัน
เขาเป็นโรคปอดเรื้อรังมาตั้งแต่เด็ก

เขาเป็นมะเร็งตรงริมฝีปากด้วย
แต่งงานของเราเลยต้องหยุดไว้ก่อน
เพื่อดูอาการรักษาเขาให้ดีขึ้นก่อน
แต่มันก็ไม่มีวี่แววที่จะดีขึ้น
อาการของแฟนผมไม่ตอบสนองต่อยา
เราต่างรู้ว่าโอกาสที่จะหายนั้นมีน้อยมาก

แต่ก็อยากให้แฟนผมมีความสุขที่สุดก่อนตาย
ผมเลยตัดสินใจขอแต่งงานเขา
แต่ว่าต่อมาผมก็ทำใจไม่ได้
ที่รู้ทั้งรู้ว่าเดี๋ยววันหนึ่งเขาต้องจากไป
ผมเห็นแก่ตัวคิดแค่ว่า

และถ้าเขาจากไปเราจะอยู่ได้ไหม
ถ้าแต่งงานกันจริงไปไม่มีเขาในวันหนึ่ง
ผมจะทำยังไงต่อผมจะอยู่ได้ยังไง
ก็เลยตัดสินใจ หายจากเขาไปเลย

ผมก็เพิ่งมารู้ว่าแฟนเสียแล้ว
ผมรู้สึกผิดเหลือเกินเสียใจมาก

แต่ผมกลับหนีออกมา

ซึ่งนับจากตอนนั้นผ่านมาสองปีแล้วครับ
ผมอยากจะลืมเรื่องราวต่าง

มันกัดกินหัวใจอยู่แทบจะตลอดเวลา

ก็ยังลืมความรู้สึกเก่าไม่ได้

อ้อยว่าผมควรจะเริ่มก้าวต่อไปยังไงดีครับ

ว่าเรามีวิธีการในการรับมือกับบางปัญหา

เพราะถ้าเป็นพี่อ้อยจะใช้อีกวิธีหนึ่ง

คุณหมอชัชพลซึ่งเป็นทั้งคุณหมอด้วย

คุณหมอเคยพูดถึงประเด็นหนึ่งระหว่าง
ทำแล้วเสียใจกับเสียใจที่ไม่ได้ทำ

ส่วนใหญ่ของความเสียใจที่เกิดจากสิ่งที่เราทำไปแล้ว
มันอาจจะทำให้เรารู้สึกล้มเหลว
เสียเงินเสียหน้าเสียความมั่นใจโกรธ

ซึ่งความรู้สึกแบบนี้แก้ไขง่าย

อย่างเช่นเวลาที่แบบว่าเอ้าดันไปบอกรัก

เวลาผ่านไปเราจะค่อยๆเลือนความรู้สึกนั้น

และก็เป็นแรงกระตุ้นให้พัฒนาตัวเอง

ความเสียใจหรือเสียดายที่ไม่ได้ทำ

ความรู้สึกแบบนี้จะกัดกินลึก

เอ๊ะ ถ้าวันนั้นเราทำแบบนั้นไปอะ

เออแล้วทำไมไม่ทำล่ะ แต่ละ

หรือเสียใจที่มันพอกพูนขึ้นเรื่อย

เรามีเวลาอยู่ด้วยกันแค่ช่วงเดียวเท่านั้นแหละ
สุดแท้แต่จะหมดอายุรักหรือหมดอายุไข

บางคนร่างกายแข็งแรงดี
มีวันหนึ่งอยู่เกิดหมดใจ
อยู่ใกล้แต่กลับรู้สึกไร้ค่า

บ้างก็อยู่นอกใจกันอีกสักพัก
ให้แน่ใจว่าไม่ได้รักอย่างแน่นอนที่สุดแล้ว

บางคู่ค่ะรักกันมากมาก

อันนั้นเนี่ยไม่มีโอกาสแม้แต่จะได้ร่ำลาด้วยซ้ำ

แต่เมื่อไหร่ก็ตามเรื่องธรรมดาที่ว่า

ความเจ็บปวดไม่มีทางธรรมดาค่ะ

จากเป็นกับจากตายอะไรเจ็บกว่า

ในที่สุดอย่างที่บอกค่ะเลือกได้เหรอ

จากตายอาจจะเจ็บปวดน้อยกว่า

ถ้าวันหนึ่งเราก็รู้ว่าเราต้องเสียชีวิต

น้องจะยอมหายใจทิ้งไปวันเหรอ

วิชาความรู้ไปทำมาหากินประกอบอาชีพ

ที่รู้ว่าสุดท้ายเราเองก็อาจจะไม่ได้ใช้ด้วยนะ

พ่อแม่พี่น้องทุกคนที่เรารัก
บอกเราว่าข้างหน้าไม่มีอะไรแน่นอน

แต่ก็สอนให้เราผูกพัน

ในวันที่คนเราและคนที่ผูกพันกับเราต้องจากกัน

ไม่ว่าเวลาต่อจากนี้จะสั้นหรือยาวเท่าไหร่
เราจะให้ความสำคัญกับทุกวันเวลา

กลัวความเจ็บจากการจากกัน

คนที่เรารักป่วยบางทียังดีนะ

เรายิ่งต้องใช้เวลาด้วยกันอย่างเต็มที่ที่สุด
การหนีความทรมานของการจากกัน

น้องก็เลยทำให้การจากเป็นเกิดขึ้นซะเลย

ทรมานมากกว่าอีกที่เราไม่ได้สู้ด้วยกัน

เขาจะรู้ไหมคะว่าเจตนาจริงของเราคืออะไร

ซึ่งน้องไม่ได้คิดแบบนั้นไงคะแต่การแสดงออก

คือที่พูดแบบนี้ไม่ได้ตั้งใจจะมาซ้ำเติมอะไรนะคะ

แต่อยากสร้างให้น้องเห็นคุณค่าของวันเวลา

ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์รูปแบบไหนก็ตาม
วันที่หมดเวลาเราไม่รู้หรอกค่ะว่าวันไหนอะ

เราจะใช้ลมหายใจอย่างมีคุณค่า

ดูแลคนอื่นได้คือเรื่องของความภาคภูมิใจ

คุณพ่อเองก็บอกว่าอย่ายื้อนักนะพ่อกลัวเจ็บ
พอเขาคุยกันได้แบบนี้เขาก็ปล่อยให้ทุกอย่าง
เป็นไปตามวันเวลาไม่ยื้อแต่ก็ไม่ได้เร่ง
พี่น้องใช้เวลากับคุณพ่อเต็มที่มาก
วันที่คุณพ่อจากไปทุกคนเสียใจค่ะร้องไห้
แต่น้องบอกกับพี่อ้อยว่าเขาไม่ร้องไห้หนัก
เท่ากับตอนวันที่รู้ว่าคุณพ่อเป็นมะเร็ง
เพราะเขารู้ว่าเขาใช้เวลาตรงนั้นคุ้มค่าที่สุดแล้ว
ตรงนี้แหละสำคัญนะคะ
วันนี้ถ้าน้องคิดถึงแฟนคิดถึงเธอคนนั้นเมื่อไหร่

จะอยู่ในความทรงจำส่วนที่ดีที่สุดของเราเสมอไปนะ

เรายังสามารถติดต่อไปได้บ้างไหมคะน้องลองดูซิ
เราสามารถดูแลพ่อแม่ของคนที่เรารักได้บ้างไหมตามสมควร
ไม่ว่าจะดูแลกายหรือดูแลใจ
อย่างน้อยนะคะเราคือคนที่ลูกสาวท่านรัก
และเราก็รักลูกสาวของท่านมากเหลือเกิน
ดีกว่านั่งรู้สึกผิดวนไปนั่งเสียใจไปเรื่อย
ให้อดีตตามมากรีดปัจจุบันไปเรื่อยๆ
ไม่รู้สิถ้าเรายังสามารถดูแล
จิตใจและร่างกายของพ่อแม่ของเธอได้บ้าง
อย่างน้อยนะถ้าเธอมองลงมา
เธอจะเห็นว่าเรายังเป็นอีกคนที่ดูแลพ่อแม่ของเธอ

ไม่ต้องไปพยายามลืมเรื่องราวอะไรทั้งนั้นค่ะ

น่ารักขนาดนั้นเป็นคนที่เรารักมากขนาดนั้น
จะให้เธอหายไปจากความทรงจำของเราเร็วๆทำไม
เธอยิ่งต้องอยู่ทั้งในใจและความทรงจำของเราค่ะ
แค่ปรับความเศร้าให้กลายเป็นสิ่งที่เราต้องทำ
เพื่อชดเชยช่วงเวลาที่เราหนีไป
เราเห็นแต่ความรู้สึกของเราฝ่ายเดียวอะค่ะ
ลืมคิดถึงความรู้สึกของแฟน ตั้งแต่นี้เราจะไม่แล้วนะ
ขอบคุณเธอทุกครั้งที่ทำให้เรารู้ว่าคำว่าเวลามีค่าแค่ไหน อย่าเห็นคุณค่าของเวลาตอนหมดเวลา คำถามที่หลายๆคนชอบพูดอะค่ะ

เราจะไม่บ่นคำว่าแหมถ้ารู้อย่างนี้ถ้ารู้อย่างนี้

คือทำวันเวลาที่มีให้ดีที่สุด
วันหนึ่งข้างหน้าเราอาจจะไม่ได้เจอกันแบบนี้

เราน่าจะยังอยู่ในความทรงจำส่วนที่ดีที่สุดของกันและกัน

พรุ่งนี้กับชาติหน้าอะไรจะมาก่อนนะคะ

คิดถึงเธอให้มีความสุขอย่าทุกข์จนบั่นทอน
เราไม่รู้จริงๆค่ะว่าเรามีเวลาบนโลกนี้อีกนานแค่ไหน
รีบมีความสุขและทำสิ่งที่คนที่เรารักทำไม่ได้แล้ว
เรายังทำได้ใช้โอกาสแทนเธอด้วย

แต่ความรักที่มีต่อเธอยังคงอยู่ไม่ใช่ล่ะคะ

ในวันที่เราตั้งท้องลูกคนที่สอง
ทั้งที่สามีดันทำหมันไปแล้ว
เขาก็เลยเอาเรื่องนี้มาจ้วงแทงเราว่า
อันนี้ไม่ใช่แค่หมดใจนะคะแต่ยังดูถูกด้วย
อากาศเย็นลงเย็นลงดูแลสุขภาพกันทุกคนนะคะ
เจอกันอาทิตย์หน้า สวัสดีค่ะ How to รัก รักอย่างไรที่จะใช้
หัวและใจไปพร้อมๆกันกับดีเจพี่อ้อยนภาพร